แล้วตอนนี้จะพาไปหาอร่อยทาน

กับเมนูต้มยำหัวปลาพุงปลาที่เด็ดที่สุด
และจัดจ้านที่สุดในตลาดวังหิน
หน้าตารสชาติเป็นอย่างไรติดตามในช่วง
สบัดรอบกรุง
ว้าวนี่ถูกใจแน่นอน
ใครที่ชอบปลาชอบหัวปลา
เอาไปทำต้มยำแล้วก็ร้านนี้เลย

ต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทาค่ะ
เดี๋ยวจะบอกพี่กัดทีหลังนะคุณผู้ชม
ดูก่อนดูความดีงามของร้านนี้
วัตถุดิบสดมีทั้งเนื้อปลา
มีทั้งซีฟู้ดแล้วนี่ไข่ปลามาชิ้นใหญ่เลยนะคะ
กุ้งก็ตัวเดียวก็แทบเต็มหม้อแล้วอะค่ะ

ว่ากันว่าเขาใช้วัตถุดิบรวมกันแล้ว

แต่ขายเพียงสามชั่วโมงก็หมดนะคะ

วัตถุดิบที่เขาเตรียมไว้มีทั้งกระพงแดง
ปลาช่อนไข่ปลายี่สกหรือแม้แต่
ส่วนที่บอกว่าหัวปลาเนี่ย
เรียกว่ายอดฮิตยอดนิยมเขาก็เตรียมมาด้วยเหมือนกัน
ส่วนน้ำต้มแซ่บต้มยำของเขา
มีทั้งแบบน้ำข้นและน้ำใส
ชอบแบบไหนก็บอกเอาได้นะคะ

การที่เอาหัวปลาเนี่ยมาทำเป็นต้มยำเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะเขาล้างล้างด้วยสารส้ม

เพราะฉะนั้นไม่คาวจ้ะ กลัวเรื่องนี้แหละ

เขาทำอย่างดีสะอาดหอมอร่อย
ใครอยากตามไปชิมไปได้นะ
ร้านต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทานะคะ

คือตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไป

บ่ายสามแล้ว ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้ว

ข้นใส บอถามว่าเอาน้ำข้นหรือน้ำใส ข้นข้นศรีสะเกษ อ๋อ เออก็แค่นั้นแหละ
ทั้งข้นและใส ชอบชอบทั้งสองแบบแล้วเราพี่กับคนใส อ๋อ คนอุบลเนาะ น้ำข้น คนใสคนใส เออพวกกรุงเทพคือจังหวัดเดียวนั้น คนกรุงเทพ ไม่

คนกรุงเทพมา อะมีโอกาสตามกันไปนะจ้าคนกรุงเทพจ๋า ขอบคุณสำหรับการติดตาม

คู่กัดสะบัดข่าวประกัดกันให้

กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทาง